เรื่องของอุบัติเหตุยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชม

จนทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนที่อายุทยาเนี่ยนะคะก็มีผู้ชายคนนึงขับรถเก๋งมา
เสร็จแล้วก็เสียหลักไปชนฟุตปาด
แล้วก็กระเด็นไปอยู่ในสภาพแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
คือหัวเนี่ยทิ่มท้ายรถชี้ฟ้าแบบนี้อยู่ข้างกับเสาไฟริมถนนนะคะ
บริเวณแยกไฟแดงด้านหน้าศูนย์บริการท่องเที่ยว
ที่ถนนศรีสันเพชรตัดกับถนนโรจนะ
ที่ตำบลประตูชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่เนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือนายอนุรักษ์ศาสตร์สกุลอายุ สามสิบหก ปี
เป็นคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
แล้วก็นำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
จากการสอบถามเพื่อนของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ก็ทราบข้อมูลบอกว่าหลังจากเก็บร้านขายของที่ตลาดแกรนแล้ว
นายอนุรักษ์ก็ขับรถกลับบ้าน
คาดว่าพอมาถึงตรงสามแยกควบคุมรถไม่อยู่

หลังจากนั้นก็กระเด็นแล้วก็พลิกขึ้นไป

นี่นะคะตอนนี้คนขับอยู่ที่โรงพยาบาลบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดค่ะคุณผู้ชมที่ปฐุมธานี
บริเวณสะพานข้ามคลองทางเข้าเทศบาลตำบลธัญบุรีฝั่งทิศใต้
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบผู้เสียชีวิตอยู่ในรถหนึ่งศพ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
เพื่อนำร่างออกมาจากห้องโดยสาร
ผู้เสียชีวิตคือนายนาธีพัฒน์วาธีกุลเศษอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กราฟิกดีไซน์ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
จากการสอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตนอนอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านแล้วจู่ก็ลุกออกจากที่นอน
คว้ากุญแจรถยนต์ของแม่ที่วางเอาไว้แล้วก็ขับรถออกจากบ้านมาอย่างรวดเร็ว
ออกจากบ้านมาได้สักประมาณสามกิโลเมตรก็มาเกิดอุบัติเหตุนะคะ
จุดที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้เนี่ยเป็นทางตรงยาวหลังจากนั้นจะเป็นทางโค้งเล็กน้อย
ซึ่งบริเวณทางขึ้นสะพานจุดที่ประสบเหตุเนี่ยไม่พบร่องรอยการเบรกของรถ
เบื้องต้นตำรวจก็ได้บันทึกภาพในจุดที่เกิดเหตุ
และตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ